จบการวิ่งวันที่หกไปก็อยู่ที่อำเภอจนะจังหวัดสงขา
แต่ว่าล่าช้ากว่ากำหนดเพราะว่ามืดเร็วแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับ
ขณะที่ตอนนี้เด็กนักเรียนที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็มีการรวมตัวกัน
ซ้อมร้องเพลงแสงสุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับคุณตูนด้วยครับ
ส่วนยอดเงินบริจาคตอนนี้คุณผู้ชม เก้าสิบสาม ล้านแล้ว
ยังไม่รวมของเศรษฐีเมืองคอนนะ

กำลังจะถึงถ้าผ่านเขาเขาก็ให้เลยนะฮะ

จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล
โครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
จากสุดเขตแดนใต้ถึงเหนือสุดแดนสยามของตูน

แล้วก็เป็นการวิ่งในเขตจังหวัดสงขรา

ตูนและคณะก็วิ่งจากเซตแรก
บริเวณลานกีฬากมที่เจ็ดสิบสองค่ายทหารอำเภอเทพาะจังหวัดสงครา
ผ่านอำเภอจนะมาถึงสถานีพัฒนาที่ดินสงขรากรมพัฒนาที่ดินหมู่แปด
บ้านทุ่งซ่านตำบลจโหนกอำเภอจนะนะครับ
เมื่อตอนหกโมงครึ่งของเมื่อวาน
แล้วก็จะหยุดยุติการวิ่งเอาไว้เพียงแค่เซตที่๓
หลังจากที่ตั้งเป้าหมายเซตสุดท้ายหรือว่า
ที่สี่ของการวิ่งเอาไว้ที่ปั๊มปรทหน้าหม่อมอานนท์
อำเภอนาม่อมซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ออกไปอีกประมาณสิบสองกิโลนะครับ
เนื่องจากว่ามันมืดซะก่อนแล้วก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาด้วยเป็นระยะ
ซึ่งจะทำให้การวิ่งนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วก็เสียเวลามากนะครับ
หลังจากยุติการวิ่งคณะของตูนนะครับ
ก็เดินทางไปขึ้นรถบัสของทีมงานเพื่อเช็คร่างกายแล้วก็พักผ่อน
กลุ่มนักเรียนโรงเรียนจนงพิทยาแล้วก็ชาวบ้านไปรอต้อนรับตูน
แล้วก็ชาวบ้านที่ระแวกใกล้เคียงก็มานะครับ
รวมตัวกันแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงแสงสุดท้ายของตูนด้วย

เป็นการแสดงออกถึงความรักและขอบคุณตูนที่ทำโครงการดีแบบนี้เพื่อสังคม
และทุกคนก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่
มายืนรอมีการเย็บแบงค์เอาไว้คล้องคอเหมือนนักร้องด้วยนะ

ใช่จะมีภาพของคุณตูนได้แชร์มาในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
บางทีก็เป็นสร้อยสีแดงสร้อยสีเขียวอะไรแตกต่างกันไป

ส่วนชาวบ้านที่ตั้งหน้าตั้งตามรอตูนและคณะอยู่ที่ปั๊มปรทนาหม่อมอานนท์ต่าง
รู้สึกก็เสียดายนิดนึงแต่ก็พร้อมจะไปรออีกครั้งในช่วงเช้าของวันนี้แหละครับ
ซึ่งตูนก็จะมุ่งหน้าจากรอยต่อของอำเภอจนะเข้าสู่อำเภอนาม่อมแล้วก็อำเภอหาดใหญ่
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้คนล้นหลามไปรออย่างแน่นอนนะครับ
สำหรับเมื่อวานรวมระยะทางวิ่งประมาณ ห้าสิบ กิโล มียอดบริจาคเงินตลอด หก วันรวม เก้าสิบสามล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทครับ
และผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงประมาณตีสี่ที่ผ่านมาคุณตูนและคณะก็เริ่มออกวิ่งแล้วนะครับ
เมื่อวิ่งผ่านหน้าห้างผ้าของตนเอง
ริมถนนราชดำเนินที่ตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
เพื่อทำบุญให้กับตนเองและครอบครัว

เสียหายไปสามคูหาเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งที่เกิดเหตุอยู่ติดกันกับห้างผ้าของตน

ซึ่งก็นายจิมมี่และญาติสำลักควันไฟ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ก็ช่วยจนอาการปลอดภัย

ก็เลยร่วมทำบุญกับโครงการนี้ของคุณตูน
สำหรับบริจาคเงินในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ช่วยเหลือโรงพยาบาลเพราะตัวเองก็รอดชีวิตมาได้

ใช่ค่ะ สิบหก ล้านบาทก็คือเขาให้แนวคิดว่า
จะเป็นตัวแทนของประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีประชากรทั้งหมดหนึ่งล้านหกแสนคน

ก็เลยคูณไปบอกว่าขอเป็นตัวแทนชาวนครทั้งหมดเลย
คูณออกมาแล้วได้นี่แหละค่ะสิบหกล้านบาท
น่าชื่นชมขอบคุณแทนโรงพยาบาลแทนประเทศแทนคนป่วยด้วย
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราเห็นภาพก็ยังมีคนที่นี่แหละค่ะ
ขอเซลฟี่คุณตูนตามระยะทางนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีการรณรงค์แล้วนะว่า
อย่าเพิ่งไปขอเซลฟี่ตามระยะทางวิ่ง
ให้รอที่จุดพักต่างนะคะ
แต่ว่าก็ยังเห็นภาพกันอยู่ทุกคนก็พยายามแหละค่ะไม่ให้คุณตูนก้ม
เซลฟี่ก็ให้ยืนตรงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทีนี้โซเชียลเขารณรงค์จริงจังแล้วนะรณรงค์จริงจังเลย
ขณะที่วิ่งภารกิจการกุศลนี้
แล้วก็จัดการประกวดอีกการประกวดหนึ่งขึ้นมาเป็น ภาพถ่ายประกวดภาพถ่ายคุณตูนระยะไกล
จะสวยไหมจะสวยกว่าเซลฟี่ไหม
เขาก็เลยจัดประกวดขึ้นมาเลยนะคะ

กับตัวผู้ปฏิบัติภารกิจสำคัญก็คือ
อยากเข้าไปใกล้ไปเซลฟี่ไปกอด

หลังจากที่คุณตูนนักร้องชื่อดัง
ปฏิบัติภารกิจสำคัญโครงการรู้กันทั่วแล้วนะคะ

เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

จากเบตงถึงแม่สายนะคะ
ตั้งเป้า เจ็ดร้อย ล้านบาท
ล่าสุดก็มีปัญหาก็คือคุณตูนเจ็บหลัง
เพราะว่าต้องแวะเซลฟี่ตลอดเวลา
แล้วก็ต้องโค้งตัวเพราะว่าคุณตูนเป็นคนนอบนอม ครับ
เวลาไหว้รับเงินคุณตูนก็ก้มเหมือนกันนะ
เซลฟี่บางทีเซลฟี่กับเด็กก็ต้องลงก้มย่อลงไปเซลฟี่นะคะ
ล่าสุดแอดมินเพจแหม่มโพดำ

ขณะทำภารกิจโครงการ เก้า คนละ เก้า จากใต้สู่เหนือทั่วประเทศไทย
กรรมการเขาจะคัดเลือกภาพที่ดีที่สุด
เงินรางวัลเกือบหนึ่งแสนบาทนะไม่ธรรมดานะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้ยินข่าวแบบนี้ก็เลย

ติดต่อไปที่แอดมินเพจแหม่มโพดำ
เปิดเผยมานะคะบอกว่าทีมงานเก้าคนละเก้า
ติดต่อให้ช่วยประชาสัมพันธ์การวิ่งผ่านโซเชียลมีเดียให้หน่อย

แต่ขณะนี้ตลอดเส้นทางที่คุณตูนวิ่งผ่าน

คุณตูนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ว่าทีนี้ไปเกิดอันตรายก็เลย

สำหรับกรรมการในโครงการนี้ค่ะ
พี่ตูนเซลฟี่ในในระหว่างทางเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากซึ่งคนชาวบ้านทั่วไปใครจะไปรู้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ควีนก็เลยจัดขึ้นมาเพื่อจะทำให้เขารับทราบว่าเอ่อการไปหยุดพี่ตูนวิ่งระหว่างทางเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยก็คือ ระหว่างที่วิ่งอยู่เนี่ยแล้วแล้วเลือดเอ่อหัวใจมันสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงตามร่างกายพออยู่ๆหยุดปุ๊บเนี่ยเลือดมันกลับมาเลี้ยงหัวใจไม่ทัน

ทีเนี้ยพอพอคนรู้อะ คนก็จะได้ เออ ไปยืนไกลๆหน่อย
แล้วก็ถ่ายมาจากไกลทางไกลไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาดักพี่ตูนระหว่างทาง
ถ้าสมมุติว่าอยากแบบชิดใกล้จริงๆอะ
แบบเหมือนว่าถ่ายจากข้างทางมันไม่พอเพียง
ก็ไปรอกันที่จุดพัก ซึ่งเขาจะมีจุดพักประจำวันอยู่แล้ว
ณจุดนั้นเนี่ยไปรอกันนะยิ่งดีเลย
ในการถ่ายภาพหนึ่งระยะ

ตามจุดพักซึ่งคุณตูนจะให้ถ่ายภาพ
โดยที่เป็นการหยุดพักจากการวิ่ง
เพราะว่าร่างกายตอนนั้นพร้อมแล้วสำหรับการให้ถ่าย
ตอนนี้มันมีภาพแบบนี้ออกมาคือตัดต่อเอาเลย

ต้องไกลนะและสองก็คือจุดพักต่าง

ส่วนวิธีการตัดสินก็คือ
บรรดาลูกเพจเนี่ยเขาจะต้องส่งภาพ
ภาพที่ตัวเองถ่ายระยะไกลอะไรต่างนี่ก็นี่

ส่งเข้ามาในเพจในช่องแสดงความคิดเห็น
โดยภาพถ่ายเขาจะนับเป็นวันเลยนะคะ
วันต่อวันถ้าส่งเข้ามา
แล้วภาพภาพนั้นยอดไลค์มากที่สุดในแต่ละวัน
รับรางวัลไปก่อนเป็นรางวัลเบื้องต้น
ทีนี้ภาพในแต่ละวันทั้งหมดจะเอารวบรวมไปอีกทีนะ
ไปคัดที่ดีที่สุดตลอด ห้าสิบห้า วัน
ใครจะดีที่สุดอีกสองรอบ ห้าสิบห้าภาพ อ่ามีสองรอบนะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ
ผ่านทางแหม่มโพดำนะคะรางวัลที่หนึ่งถึงสามได้เงินด้วยนะ
โอ้สุดยอดอะลองดู
ใครติดตามเพจแหม่มโพดำอยู่ตอนนี้นะคะ
แล้วก็คิดว่าคุณตูนจะวิ่งผ่านหน้าบ้านตัวเอง
ก็มีคนแชร์ข้อความนี้ออกไปเป็นจำนวนมาก
แล้วก็รอเป็นกำลังใจให้พี่ตูนนะคะ
และทุกคนตอนนี้เข้าใจแล้วนะว่าการวิ่งไปตัดขบวน
เป็นสาเหตุที่จะทำให้คุณตูนได้รับบาดเจ็บได้
และบางทีอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ
เพราะคุณตูนเขาก็ใครมาขอเขาก็ให้

แต่ถ้าเกิดทำให้ชาวบ้านเข้าใจได้มันก็ดี
มีภาพสวยเยอะนะสังเกตไปลอกเรียนแบบก็ได้
มันจะมีการจัดภาพให้ถ่าย

ก๊อปมาก็ได้ลักษณะนั้นให้ถ่าย

แต่ไปดูองค์ประกอบภาพมาลักษณะนั้นแล้วเอามา
ข้ามก็ได้อยู่บนสะพานลอยก็ได้
ได้ลองไปดูภาพสวยมา
ถ่ายผ่านทางทีวีได้ไหม?
คือไม่ได้ไปไงก็จะถ่ายเนี่ยจากทีวีได้ไหม

จะมีคนไลค์ไหมยังไม่รู้เหมือนกัน